มีคนทักอุ๊ยหลอกกว่าสามีอีก
งานนี้นะคะสายป่านเนี่ยก็เมาส์มอยกันเลยนะ
พี่เอาจริงเกรงใจสามี
เพราะว่าตอนนี้เดินไปไหนมาไหนนอกจากคนจะบอกว่าแบบหล่อกว่าแล้ว

ใช่ซึ่งสายป่านก็ขอบคุณแฟนที่ชื่นชอบนะคะ
บอกว่าหลายคนคอมเมนต์บอกว่าทำตรงไหนก็รอดค่ะ
ไม่ว่าจะมาทรงผมแบบฟูฟ่อง
ลุคไหนสาวติ๊ดอย่างสายป่านก็เอาอยู่จริง

ใช่นะคะส่วนที่เจ้าตัวโพสต์ซึ้งครบรอบสี่ปีที่แต่งงานกับสามีคุณวุฒิเนี่ย
ค่ะ เป็นเพราะว่าสายป่านรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ
วุฒิคือสามีที่อยู่ด้วยทุกโมเมนต์ค่ะ
เรื่องราวร้ายดีมาตลอดคือเข้าใจกันทุกอย่าง
แต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปค่ะมีเรื่องเดียวที่สามีเริ่มเคืองแล้ว

ภาษาชาวบ้านคือหล่อกว่าผัวแล้วค่ะ

เวลาไปไหนมาไหนเขาก็คิดว่าแบบเป็นพี่น้องกันหนึ่งเลยอะค่ะ
มันดูแลง่ายหนูดำน้ำเนอะมันแห้งง่าย
สองเลยมันสบายตัวสามเลยหนูชอบ
ค่ะ ไวเนอะ

ป่านกับวุฒิผ่านอะไรกันมาเยอะตั้งแต่วันแต่งงานใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ข่าวก่อนแต่งตั้งแต่อะไรต่ออะไร
หลายคนบอกว่าแบบเร็วจัง
ทำไมแบบคบกันสองสามปีก็แต่งแล้วอะไรอย่างนี้

ปั่นรู้สึกว่าปั่นเป็นแบบเป็นคนโชคร้าย
หรืออยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข อืมนะคะ
ก็เป็นคู่รักที่น่ารักแล้วอยู่ด้วยกันมาตลอด
ว่าก็ว่านะคะความสวยงามของวงการบันเทิงมันเป็นสิ่งสำคัญ
เมื่อกี้เห็นสายป่านแบบเป็นสิวเหมือนกัน

คือน้องเราเคยรายงานข่าวไปแล้วล่ะคือน้องเขาเตรียมตัวเป็นคุณแม่
นะคะก็จะมีการแบบว่าฮอร์โมนเพศหญิงอะไรใดเนี่ยแหละค่ะ

พี่หนูจะวันแบบอันนี้เล่าเมาส์มอยกันนะ
หนูจะต้องไปดูดไข่เก็บไข่แล้วอะไรอย่างนี้